เขาออกไปหาปลาในแม่น้ำแม่กรอง
ไปเจอนะคุณเป็นศพลอยมาแต่ไม่มีหัวค่ะ
หอนสิคะแล้วก็ต้องไปตรวจสอบว่าศพนี้คือใคร
เพราะว่าล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าผู้ตายคือใคร
อันนี้เป็นภาพตอนที่ไปเจอนะคะเราต้องเซ็นเซอร์ไว้นะคะ
ชาวบ้านไปเจอศพลอยน้ำไม่มีศีรษะอยู่ตรงสะพานวัดสร้อยฟ้า
ที่อำเภอโพธารามที่ราชบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบปี
ผิวขาวรูปร่างท้วมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็ไม่มีศีรษะนะคะ
ซึ่งผู้ชายสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วข้างหลังเป็นรอยสักรูปยันเก้ายอด
บริเวณสะโพกก็มีรอยสักรูปยันนะคะ
หน้าอกซ้ายมีรอยสักหมึกสีแดงคล้ายกับเหมือนกับเป็นทงอะค่ะ
แล้วก็มีรูปดาวสีฟ้าหน้าอกขวาก็มีรอยสักเป็นรูปหน้าคน
อันนี้เราต้องบอกรูปภัณฑ์สันธารของศพผู้ตาย
ว่ามีร่องรอยมีตำหนิมีรอยสักตรงไหนบ้าง
เผื่อญาติที่ดูอยู่จะได้ติดต่อมาด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าศพเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
บริเวณคอเนี่ย มีรอยเหมือนกับของมีคมฟันอย่างแรง
แล้วจากการตรวจสอบตามร่างกายของศพตามเนื้อตามตัวนี้นะคะ
ไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นบุคคลใด
ล่าสุดความคืบหน้าเนี่ยนะคะตำรวจสภ.โพธารามเนี่ยก็สืบจนทราบ
ศพลอยมาจากอำเภอบ้านโป่งราชบุรี

แล้วก็ตรวจสอบกลับไปที่สพในพื้นที่ก็ที่สพบ้านโป่ง

สิงหาเนี่ยตอนประมาณตีสี่มีชาวบ้านเจอมอเตอร์ไซคันนี้
เป็นมอเตอร์ไซคอนด้าคลิกสีดำส้ม
ทะเบียน หนึ่งกไก่วแหวน เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง ราชบุรี
แล้วก็เจอรองเท้าเหมือนกับเป็นรองเท้าหูหนีบสีดำคู่หนึ่ง
แล้วก็มีเชือกผูกอยู่กับขอบสะพาน
ปลายเชือกห้อยอยู่มัดเป็นปมไว้
โดยเจอที่สะพานวัดม่วงที่อำเภอบ้านโป่ง
ทีนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้
แล้วชุดสืบสวนเนี่ยนะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ให้ไปตรวจสอบของที่พบ
หลังจากนั้นเนี่ยพอไปตรวจก็ติดต่อไปยังเจ้าของมอเตอร์ไซค์
รู้ว่าเจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะให้มอเตอร์ไซคันนี้
ซึ่งนายทุนเนี่ยเป็นลูกจ้างเก่า

ชุดสืบก็เลยเดินทางไปที่บ้าน
ของภรรยาของในทุนที่สมุทรสงคราม
พอไปถึงนะคุณผู้ชมก็สอบถามแล้วก็ให้ดูรอยสักที่ ศพของผู้ตาย
ภรรยาเนี่ยยืนยันว่าเนี่ย รอยสักเนี้ยสามีฉันสักแบบนี้เลย อ่าฮะ

คือสามีของเธอโดยภรรยาเล่าให้ฟังนะคะว่าสามีออกจากบ้านช่วงเช้าไป
ช่วงเช้าวันที่สามสิบสิงหาที่ผ่านมาและส่งข้อความมาหาภรรยานะ
บอกว่าจะไปแล้วไม่กลับมาแล้วจากนั้นเนี่ย
ภรรยาบอกว่าติดต่อสามีไม่ได้เลยจนมารู้ว่าตำรวจเนี่ย
เอารูปรอยสักยันต์ให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นรอยสักยันต์ที่ปรากฏอยู่บนศพ
เสียชีวิตแล้ว ทีนี้ภรรยาบอกนะคะบอกว่าเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยนะ
สามีเคยฆ่าตัวตายมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ
ก็มีการโชว์รอยเชือกที่เอามาผูกคอที่มารัดคอ
ให้กับภรรยาให้กับญาติดู ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ภรรยาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ
แต่มาถึงวันนี้สามีเสียชีวิตแล้วภรรยาก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าตัวสามีไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
แล้วภรรยาบอกว่าน่าจะเป็นการคิดสั้นฆ่าตัวตายแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปพิสูจน์แล้วก็ต้องไปหาส่วนหัวที่มันหายไปให้เจอด้วยนะคะ